เรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อีกมุมหนึ่งเนี่ย
เป็นมุมดีก็มีนะคะเขามีการปิดอ่าวปิดทะเล
ไม่ให้คนไปเที่ยวใช่ไหมคืนความสุขให้กับสัตว์ในทะเลค่ะ
ปรากฏว่าสัตว์ที่มันหาดูยากเนี่ยคุณผู้ชมมาใกล้ริมหาด
ให้เราได้เห็นให้เราได้ยนโฉมกันใกล้เลยนะคะ
สอนจุดหลักพาไปดูคือเพชรชบุรีกับกระบี่
พาไปดูกระบีก่อนนะคะเย็นของเมื่อวานเนี้ย
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่
เขานั่งเรือออกไปลาดตระเวนแบบนี้ค่ะ
พอไปถึงอ่าวหินงามห่างจากฝั่งไปเพียงสี่ร้อยเมตรเท่านั้น
ปกตินี่ถ้าในยามที่คนไปเที่ยวนะสี่ร้อยเมตรไม่มีทางได้เห็นค่ะ
ห่างออกไปจากฝั่งสี่ร้อยเมตรเกิดภาพตื่นตาตื่นใจและตื่นเต้น
ฝูงวานเพชรฆาตดำมากกว่าสามสิบตัวค่ะ
ความยาวแต่ละตัวก็สักสามถึงสี่เมตรปรากฏให้เห็นนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นครั้งแรกที่มีการพบวานเพชรฆาตดำ
ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาโอ้โห
นี่เป็นภาพทำให้เราได้เห็นด้วยนะคะเป็นบุญตาเราเหมือนกันนะ
วานเพชรฆาตดำเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลชนิดหนึ่ง
อยู่ในวงโลมามหาสมุทรอาหารของมันก็คือปลาแล้วก็หมึก
วานชนิดนี้ถ้าโตเต็มวัยความยาวสักประมาณหกเมตร
จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทที่หนึ่งนะคะเป็นสัตว์คุ้มครองประเภทที่หนึ่ง
ค่ะ สาเหตุที่พบวานฝูงใหญ่ก็อย่างที่บอกไปอะค่ะ
ทะเลสงบไงวายมันก็ออกมานะคะ กระบี่ผ่านไปไปดูที่เพชรบุรีกันหน่อย
ชรบุรีนะคะคุณผู้ชมและเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ
ถูกเปิดเผยโดยคุณจิระชเวงวนิชอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นชาวกรุงเทพนะคะ
คุณจิระเล่าบอกว่าสายของวันที่ยี่สิบเมษายนตัวเองกับเพื่อน
ออกไปตกปลากลางทะเลที่ตำบลหาดเจ้าสำรานอำเภอเมืองเพชรบุรี
ห่างจากฝั่งไปสักประมาณสิบห้าไมล์ทะเลขณะที่นั่งตกปลาอยู่นั้น
ฉลามวานค่ะมันโผล่มาให้เห็นแบบนี้ค่ะข้างเรือเลยนะ
แล้วก็แหวกไหว้วนไปวนมาสักประมาณชั่วโมง
ทีนี้เราไปถามผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล
สำนักทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สามเพชรบุรี
คือคุณมนตรีหามนตรีบอกว่าฉลามวานเนี่ยจัดเป็นสัตว์ที่ใกล้ศูนย์พันธุ์
ซึ่งช่วงนี้ได้มีการปิดอ่าวในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานี
จึงส่งผลให้ท้องทะเลมีความอุดมสมบูรณ์เงียบสงบ
ทำให้ฉลามวานตัวดังกล่าวเนี่ยมันออกมาหากินแพลงต้อน
แล้วก็สัตว์ทะเลเป็นจำนวนมาก
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราได้เห็นมันสวยแบบนี้แล้ว
หายากนะ ฝากถึงนักท่องเที่ยวที่พบเห็นฉลามวาน ใช่ค่ะ
ขอให้ดูอยู่ห่างอย่างห่วงอย่าไปรบกวนมันนะคะ อย่าไปรบกวนมัน ค่ะ
ปกติแล้วเขาต้องจัดทัวร์นะแล้วต้องออกทะเลไปเป็นวันนะ
ถึงไปเจอฉลามวานเนี่ย ค่ะ วันนี้นี่บุญตาเลยนะ